คุณผู้ชมหายใจหายคอโล่งกันแล้วนะจับงูกันไปแล้วนะ
เราไปดูอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นที่วัดสว่างอารมณ์กันดีกว่า
แต่แอบคิดใช่ไหมว่าเราจะพาไปขอโชคขอลาบอย่างที่เคย
ไม่จ้ะไม่จ้ะเรื่องนั้นเราดูกันจนแบบอุ้ยชินแล้วดูกันแทบทุกวัน
แต่จะบอกว่าที่วัดแห่งนั้นมีหนูน้อยคนนึงอายุสิบเอ็ดปีแค่นั้นเอง
แต่ว่าเขาเล่นดนตรีเปิดหมวกหารายได้แล้วก็เป็นที่ฮอตฮิตของคนที่ไปที่วัดด้วย

โหเป็นยังไงคะลีลาการดีดพินเสียงโน้ตแต่ละโน้ต
เห็นหน้านิ่งอย่างนี้นี่ฝีมือสุดยอดนะ
ไม่ธรรมดาจริงนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นมืออาชีพอีกคนนึงแหละ
น้องคนนี้คือเด็กชายสหรัฐเจริญใจหรือน้องเวฟ
อายุแค่สิบเอ็ดปีนะแต่น้องเวฟ
สามารถดีดพินได้อย่างคล่องแคล่วบันเลงเป็นเพลงได้อย่างไพร้อ

และความหลงไหลในเสียงดนตรีของพิน

ตื่นมาหลับนอนทุกเวลา

นอนนิ้วยังกระดิกเลยนะคะ

ชอบแบบนั้นเลยชอบจริงรักจริงนะ
ใช่ค่ะซึ่งกิจวัตรหนึ่งของน้องนะ

ก็จะมาดีดพินโปรงไฟฟ้าอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมแห่งนี้แหละ
เพราะฉะนั้นใครที่ไปนอกจากจะไปขอโชคขอลาบแล้วก็จะเห็นน้องเวฟเนี่ย
ยืนดีดพินอยู่แบบนี้

ใช้ความสามารถของตัวเองให้เกิดประโยชน์

เพื่อเป็นการหารายได้ในช่วงของวันหยุด

คุณพ่อประสิทธิ์เจริญใจนะคะ

คุณพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายชื่นชอบการเล่น
พินโปร่งไฟฟ้าอย่างมากเลยนะ

เพื่อที่จะดูแบบอย่างดูคนอื่นที่เขาเล่นเล่นกันนามาเนี่ย
เอามาดูแล้วก็มาฝึกซ้อมเล่นแบบนี้เป็นประจำ
พอคุณพ่อเห็นแววของลูกก็อยากจะให้ลูกมาฝึกทักษะ
มาแสดงความสามารถแล้วก็หาประสบการณ์
อันนี้สำคัญมากนะได้ดูคนอื่นหรือได้ลองทำอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย
มันก็ไม่เหมือนกับไปเจอสถานการณ์จริง
พอน้องได้มาลองเล่นเปิดหมวกแบบนี้น้องบอกโอ้โหชอบเลยติดใจมาก
วันไหนว่างนะก็จะมาเล่นดนตรีแบบนี้ตลอดเลย
เพื่อเป็นการหารายได้เสริมช่วยแบ่งเบาภาระในครอบครัว
ส่วนคุณพ่อเองเนี่ยก็ภูมิใจมากค่ะที่น้องสามารถใช้ความรู้
ทักษะของตัวเองมาหาเงินหารายได้เป็นทุนการศึกษา
พ่อก็ไม่ได้คิดว่าจะให้ลูกหาเพื่อเป็นรายได้หลักหรอกนะ
แต่แค่ภูมิใจที่ลูกรู้จักดูแลตัวเองเป็น
ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์และใช้ทักษะที่ดี
นี่เป็นอีกหนึ่งเยาวชนคนเก่งนะที่ทางตลอดข่าวของเราก็ชื่นชม
แล้วก็มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันด้วยน้องเวฟจ้ะ

ใช่แล้วจริงคือดีมากเลยนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อเขาก็รู้ว่าน้องชื่นชอบในการเล่นแบบว่าพินไฟฟ้าอะไรแบบนี้
ก็สนับสนุนอยากให้น้องมีความกล้าแสดงออกจริงแล้ว
การที่เราไปเล่นเปิดหมวกหรือว่าใช้ความสามารถของตัวเองในทางที่เป็นประโยชน์แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องน่าอาย คือน้องๆบางคนบอกว่าอายหรือเปล่าต้องออกไปทำอะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
ไปเล่นตามวัดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะน้องๆมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเราจะต้องมาเขินถ้าเรามีความสามารถจริงๆทำเลยเต็ม
ที่นะคุณพ่อคุณแม่เขาสนับสนุนอยู่แล้วนะคะตั้งใจ
แล้วก็คือใช้โซเชียลมีเดียในทางที่มันสร้างสรรค์อย่างน้องเวฟเนี่ย

อาจจะไม่ได้มีทุนมากเพื่อจะไปเรียนหรืออะไรแบบนี้

ฝึกฝนเอาไว้นะคะสำหรับใครที่มีความตั้งใจ

อนาคตก็อาจจะเป็นมือพินชั้นนำของโลกก็ว่าได้นะ สู้ค่ะนะคะคุณผู้ชม